เราไปดูความช่วยเหลือที่นครศรีธรรมราชกันต่อนะครับ
ปากพนังเองวันนี้กองทัพเรือก็ลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน
พร้อมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหม่
ติดตามพร้อมกันกับคุณณัฐพร ทาวระสดจากปากพนังนครศรีธรรมราชครับ

ค่ะและบริเวณที่ที่ฉันยืนอยู่ขนาดนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังค่ะ
ทั้งที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะคะ
สาเหตุเนื่องจากการระบายน้ำที่ล่าช้า
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของน้ำทะเลหนุนค่ะ
ตลอดทั้งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เกาะติดการช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ปากพนัง
พบว่าขณะนี้การช่วยเหลือยังคงไม่ทั่วถึงค่ะ
สังกัดกองทัพเรือได้นำอุปกรณ์การแพทย์และยารักษาโรคลงพื้นที่ตำบลคลองกระบืออำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อตรวจสุขภาพชาวบ้านภายในศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ตั้งอยู่ในวัดมหิสราราม
โดยพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ขนาดนี้เป็นโรคผิวหนังน้ำกัดเท้าที่เกิดจากการแช่น้ำเป็นเวลานานและโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจค่ะ มารับยาเด็กๆด้วยจ้ะทหารก็พามาให้จ้ะใช่ใช่จำเป็นเยอะค่ะของกินก็จำเป็นเยอะเพราะไม่มีของกินน้ำก็ไม่มีเลยจ้ะน้ำในตุ่มมัน
หลังได้รับแจ้งว่ายังมีผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงอีกกว่าสิบคนที่ยังรอคอยการรักษา
เนื่องจากไม่สามารถเดินทางมาที่ศูนย์หรือโรงพยาบาลได้
สำหรับตำบลคลองกระบือมีทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้าน ครอบคลุม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทุกหลังซึ่งวันที่เจ็ดมกราคมระดับน้ำสูงสุดถึงสองเมตรครึ่ง
พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เป็นไร่นาส่วนผสมกว่า เจ็ดพัน ไร่
ได้รับความเสียหายถูกน้ำท่วมทั้งหมด
กำนันตำบลคองกระบือบอกว่าขนาดนี้ได้เตรียมเรือและศูนย์อพยพไว้
เพื่อรองรับการขนย้ายชาวบ้านหากน้ำท่วมระลอกสามค่ะ
ตอนนี้ก็บอกประชาชนบอกแจ้งเตือนนะถ้าเกิดเหตุอะไรก็ อุปยพ
คือว่าร่วมกันหมดผู้ใหญ่อบต ทางฝ่ายปกครอง
ด้านหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษกองทัพเรือบอกถึงแผนการรับมือมวลน้ำก้อนใหม่
ที่จะมาในวันที่สิบหกมกราคมนี้ว่าเบื้องต้นได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
พร้อมสำรวจเส้นทางจุดเสี่ยงน้ำท่วมสูงเพื่อสะดวกในการขนย้ายถ่ายเทชาวบ้าน
กรณีเกิดน้ำท่วมฉับพลันซึ่งขณะนี้ได้รับคำสั่งให้ดูแลจังหวัดชุมพรและนครศรีธรรมราช
เพราะเป็นพื้นที่ติดทะเล ในส่วนของนครก็คืออำเภอปากพนังในพื้นที่เนี่ยก็มีการเตรียมเตรียมพร้อมในส่วนของพี่น้องเองนะครับเราจะเข้าไปในส่วนที่เขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้ครับผมภายในตำบลทั้งท่าศาลาแล้วก็แล้วก็ ที่ตรงอำเภอปากพนังนะครับก็ได้เกือบจะครอบคลุมหมด
เมืองต้นกองทัพเรือเตรียมความพร้อมรับมือมวลน้ำก้อนใหม่
วันที่สิบหกถึงสิบแปดมกราคมนี้ด้วยการสนับสนุนเรือหลวงอ่างทอง
กรมอู่ทหารเรือเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ผลักดันน้ำและชุดทหารแพทย์ในภาวะภัยพิบัติ
รวมกำลังสามร้อยยี่สิบสามนายคอยช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่ติดทะเลค่ะ
เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเกิดขึ้นครั้งที่สองในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ซึ่งไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนเท่านั้นค่ะ
ในส่วนของโบราณสถานเองนั้นก็ได้รับความเสียหายไม่น้อยนะคะ
ในพื้นที่สิบจังหวัดภาคใต้ที่ประสบกับเหตุน้ำท่วมนะคะ

จากนี้ไปกรมศิลปากรก็จะเร่งเข้าตรวจสอบ

และทั้งหมดนี้คือการเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่
ที่ไม่ทั่วถึงนะคะในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ